แต่ตลาดนี้ใครดีใครได้ต้องไวเท่านั้นคุณถึงจะเป็นผู้ชนะ
เพราะตลาดนี้เปิดเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นค่ะ

สวยข้าวกล่องนะจ๊ะ ตำแจ่วตำถั่วจ้า หน่อไม้นะคะปลาร้าค่ะอันนี้แจ่วธรรมดาเจ้ด้านนี้ ข้าวเหนียวด้วยไหมจ๊ะ สิบบาทจ้า ปะอัวปะมา อันนี้ปะมา
แหนมหมูแหนมปลานะจ๊ะ

เอาแล้วทำไมมันห้านาทีมันจะซื้ออะไรทัน
ทันสิจ๊ะเขาซื้อกันทันหมดเลยจ้า

เดี๋ยวคุณมันต้องมีเหตุผลทำไมมันถึงห้านาที
คือตรงนี้มันคือสถานีรถไฟบุรีรำคุณ
เพราะฉะนั้นเขาจะมาขายได้ก็ตอนรถไฟจอดไง
ห้า นาทีนะคะเขาเลยชื่อว่าตลาดหาบเร่ ห้า นาที
ที่เดียวในเมืองไทยนะนี่เลยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะมาจากหลายพื้นที่
อำเภอลำปลายมาตรแล้วก็บางส่วนมาจากโคราชก็มี
เอาพืชผักสวนครัวผักริมรั้วอาหารพื้นบ้าน
ตะกร้าหาบขึ้นรถไฟมาขายตรงนี้ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกคนที่เขารู้เขามารอกันแล้วเห็นไหม
เขายืนรอซื้อเลยพอเปิดตลาดปุ๊บโอ้โหลูกค้าลงปั๊บเลย
เพราะมันเปิดได้แค่ห้านาทีเท่านั้นเอง
ซึ่งขบวนรถไฟแม่ค้าหาบเร่เนี่ยจะมาถึงตอนแปดโมงแปดนาที

โมงแปดนาทีหลังจากนั้นขายได้ห้านาทีปุ๊บ

เขาจะลุกจากสถานีรถไฟแล้วไปเดินขายตามบ้าน
แล้วก็ร้านค้าในตัวเมืองจนหมดก่อนที่จะนั่งรถไฟกลับบ้าน

ใช่ลูกค้าเขาบอกว่านอกจากจะได้กินอาหารพื้นบ้านสดใหม่แล้วเนี่ย
ผักสวนครัวอะไรพวกนี้ก็สดแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ
ซึ่งผู้ช่วยนายสถานีรถไฟบุรีรำบอกว่า
คนในพื้นที่เขารู้จักกันดีตลาดหาบเร่ห้านาทีนี้
ช้าหมดอดนะจ๊ะ รอใหม่พรุ่งนี้จ้ะ

ละลานตามากวันนี้ยังสามชั่วโมงเลยเนาะ